ช่วงก่อนสงกรานต์นะคะผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ตรวจร้านอาหารในสนามบินดอนเมือง
ซึ่งก็ทำให้ทราบว่าราคาน้ำเครื่องดื่มต่างและอาหารมีสูงขึ้น
รวมทั้งราคาแพงกว่าปกติ ร้อยละสี่สิบถึงร้อยละ สองร้อยเลยนะคะอืม ครับ
วันนี้ลงพื้นที่อีกหนึ่งครั้งแต่ว่าเปลี่ยนสนามบินนะคะไปตรวจกันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ซึ่งผู้ตรวจการผู้ตรวจการแผ่นดินก็ขอให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเข้มงวดมากขึ้นนะคะ
สำหรับการค้าขายของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในสนามบิน
โดยบอกว่าไม่อยากจะให้เกินร้อยละยี่สิบห้าของราคาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมผู้บริหารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ลงพื้นที่ติดตามการตรวจสอบราคาอาหารและเครื่องดื่ม
ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
พบว่ามีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแพงกว่าปกติมากนะคะ
เช่นข้าวผัดหมูและข้าวหมูกระเทียมราคาอยู่ที่จานละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ
พลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันผู้ตรวจการแผ่นดินกล่าวว่า
ราคาสินค้าที่สูงเกิดจากหลายปัจจัย
ในส่วนของต้นทุนและสัญญาเชิงพาณิชย์
แต่ราคาที่สูงส่งผลกระทบต่อประชาชน
จึงขอให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกวดขันให้ผู้ประกอบการ

โดยกำหนดให้ราคาอาหารและเครื่องดื่ม
จำหน่ายในสนามบินสุวรรณภูมิ
สูงกว่าในห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้ไม่เกินร้อยละยี่สิบห้า
โดยต้องติดป้ายให้ชัดเจนด้วย
และทุกร้านต้องจัดทำโปรโมชั่นอาหารราคาถูกทุกวัน
วันละ สองถึงสาม รายการค่ะ
ส่วนน้ำดื่มนะคะขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
นำน้ำดื่มขวดละไม่เกินสิบบาทมาจำหน่ายให้เพียงพอต่อความต้องการ
ไม่เลือกเฉพาะน้ำแร่เท่านั้นนะคะที่มีราคาสูง
ซึ่งล่าสุดเองค่ะน้ำแร่ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ขวดละ สี่สิบ บาทค่ะ
ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
ขอให้ทอททบทวนเงื่อนไขสัญญากับผู้ประกอบการ
ที่จะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ และปี สองพันห้า
โดยกำหนดให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในราคา
เท่ากับห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ